ต่อกันที่นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกบ้างนะคะ
ช่วงนี้หัวใจแฮปปี้ดีดาดีเหลือเกิน

เพราะว่าแฟนนุ่มของเขาคอยเสิร์ฟตลอดตลอดคุณท็อปจรน

ไปถามความรู้สึกดูซิว่าเธอนั้นจะดีใจขนาดไหนค่ะ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ

ก็เป็นเซอร์ไพรส์ก็ประทับใจกันไปนะคะ
ก็มีการอวยพองอวยพรวันเกิดผ่านโซเชียล
ขอฟังหน่อยค่ะความรู้สึกนี้เธอจะดีใจมากน้อยขนาดไหนนะคะ

คนก็เพิ่งเห็นว่าเขาทำแบบสองสามชั้นอะไรอย่างนี้
แล้วก็จะเป็นแบบเรื่องราวแบบเราเคยไปเที่ยวสวนสัตว์อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็จะแบบอวยพรแล้วก็ยินดีกับทุกความสำเร็จของหนูอะไรเงี้ย ถูกแซวเยอะไหมคะกับที่พี่ท็อปเขาของใจ ไม่นะหรือคนเห็นบ่อยแล้วก็
ไม่รู้ก็จะแบบแบบปกติอะ โอ้โห บอกเลยว่าช่วงนี้ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love
มากนะคะเพราะล่าสุดค่ะเธอคว้าพรีเซนเตอร์นะคะไปครองเป็นโฆษณาชุดชั้นในค่ะแต่หลายคนแอบสงสัย
เห็นร่างแบบเล็กแบบนี้ทำไมหน้าอกหน้าใจมันใหญ่ผิดปกติ
อัพไซต์มาเพื่อการนี้หรือเปล่าคะเนี่ย
เขินนะคือไม่ต้องมีคนแซวเลยดูโฆษณาตัวเองรอบแรกก็
เขินจังเลยแต่ว่าก็มีการคุยกับพ่อกับแม่แล้วเนาะ

พูดเลยว่าไม่อัพไม่ฉีดแต่ว่าดูแพ้ต้องเนินชัดค่ะ

เอาง่ายขายให้สุดนะคะก็เพราะใส่เสื้อในนั่นแหละ

ค่ะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องไปลองกันเองแล้วกันนะจ๊ะ